มันต้องสาวไปถึงซิมผีบัญชีม้า
ถูกต้องค่ะซิมผีบัญชีม้าไล่ล่ากวาดล้าง
แล้วก็ไปเจอด้วยนะไปเจอไปจับกลุ่มตัวได้
เขาบอกว่าขายซิมมาแล้วเป็นหมื่น
ไปเจอที่บ้านอีกสี่พันกว่าซิมคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันค่ะ
ดูปฏิบัติการนี้หน่อยตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะ
ก็ไปไล่ล่ากวาดล้างเพราะว่าเมื่อวันพุธที่แล้ว
ตำรวจจับกลุ่มนายสิริเดชภัยบูลพร้อมกับลูกจ้างชาวเมียนมาได้
แล้วยังมีซิมที่ลงทะเบียนแบบพร้อมใช้งาน สามร้อย กว่าซิม
ทีนี้ต้องขยายผลไปถึงตัวการล่ะค่ะ
ว่าเอาใครใครเป็นคนให้ซิมขายซิมมา
ปรากฏว่ามีการโพสต์ขายซิมผ่านทางเฟซบุ๊ก

แล้วก็รู้ว่าอ๋อเจ้าของเฟซบุ๊กเนี่ยชื่อว่าทัศนพรอยู่ที่ตาก
แล้วมีพฤติกรรมคือเอาบัตรประชาชนคนอื่น
เอาบัตรสีชมพูบัตรต่างด้าวไปลงทะเบียนซิมการ์ดใช่ไหม

เมื่อวานตำรวจไปค้นบ้านของผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าของเพจ เฟซบุ๊ก ที่ตากนะ
ปรากฏเจอซิมการ์ดพร้อมใช้งานสี่พันกว่าซิม
เจอมือถืออีกยี่สิบกว่าเครื่องเจอปืนด้วยค่ะ
ปืนจุดสองสองหนึ่งกระบอกแล้วก็มีกระสุนอีก
ก็โดนเลยแจ้งข้อหาเรื่องธุระจัดหาโดยการซื้อซิม
แต่ว่าไม่ได้ระบุตัวตนคนใช้รวมถึงมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองด้วย

บอกว่าเอาบัตรต่างด้าวเอาบัตรประชาชนไปลงทะเบียนซิมจริง
นี่ทำมาหกปีแล้วขายไปแบบเป็นหมื่นซิมแล้วอะค่ะ
แล้วพอรู้ว่าจะโดนจับกลุ่มจะโดนกวาดล้างซิมผี
กะจะเอาซิมไปโยกย้ายไปซ่อนไว้ที่อื่นแต่ไม่ทันไง
ดูสิเห็นไหมโดนจับกลุ่มได้ซะก่อนนะคะ

เวลาเอาไปทำผิดเอาไปหลอกลวงอาทยากรรม
ตามจับไม่ได้นะเพราะมันไม่ได้ลงทะเบียน